มาดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและก็เตือนภัยกันนะครับที่ฉะเชิงเทรามีอุบัติเหตุ
เยาวชนชายสองคนขี่จักรยานยนต์มาด้วยความเร็วแล้วก็ไม่เห็นรถจักรยานยนต์อีกคันที่กำลังจะเลี้ยวข้ามถนนทำให้เฉียวชนกันจนบาดเจ็บทั้งสามคน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดหน้าร้านค้าบันทึกภาพรถจักรยานยนต์สองคันเฉียวชนกัน
บนถนนจรัญญานนท์ในพื้นที่หมู่สามตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้หญิงอายุ ห้าสิบสอง ปีได้รับบาดเจ็บนอนอยู่กลางถนน
ส่วนคู่กรณีเป็นเยาวชนชายสองคนได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุหญิงอายุ ห้าสิบสอง ปี
ขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนจรัญญานนท์เพื่อไปซื้อของที่ร้านจุดเกิดเหตุ
แต่ขณะชะลอรถอยู่กลางถนนจู่เยาวชนชายสองคนที่ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วไม่ทันมอง
จึงเฉียวชนกันจนล้มลงได้รับบาดเจ็บทั้งสามคน

ทำแผลก่อนมันเจ็บป่ะน่ะดูดิ

เร็วไหม เร็ว ประมาณ

กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
กู้ภัยช่วยกันประถมพยาบาลนักเรียนหญิงชั้นม สาม สองคน
ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนอยู่กลางถนนสายด่านช้างสามชุก
ในพื้นที่ตำบลหนองมะค่าโมงอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าโรงพยาบาลด่านช้าง
พบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกของนักเรียนหญิงล้มอยู่ห่างออกไปเล็กน้อย
พบนายฉัดมงคลพวงบุภาอายุ ยี่สิบสาม ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์คู่กรณีนอนอยู่กลางถนนได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก

กู้ภัยจึงรีบนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งสามคนส่งโรงพยาบาล
แต่พบว่านักเรียนหญิงสองคนเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตำรวจสพด่านช้างตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่า
ก่อนเกิดเหตุนักเรียนหญิงชั้นม สาม กำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปฟังผลสอบที่โรงเรียน
แต่เลี้ยวตัดหน้ารถของนายฉัตรมงคลอย่างกระชั้นชิดจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ปิดท้ายด้วยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดน้ำดับไฟที่กำลังลุกไหม้บ้านสองชั้น
ครึ่งปูนครึ่งไม้ภายในซอยเบญจนรงค์แปดในเขตเทศบาลนครราชสีมา
แต่เพลิงก็ลุกลามไหม้บ้านใกล้เคียงอีกสามหลัง
แม้เจ้าหน้าที่จะพยายามฉีดน้ำสกัดแต่บ้านทั้งสามหลังส่วนใหญ่สร้างด้วยไม้
จึงเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทำให้การดับไฟเป็นไปด้วยความยากลำบาก
โดยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่พบว่าบ้านเสียหายสามหลังและเสียหายบางส่วนอีกหนึ่งหลัง
นางสังวันดงแสนคำอายุ หกสิบหก ปีเจ้าของบ้านหลังที่อยู่ติดกับบ้านต้นเพลิง
และถูกไฟไหม้วอดทั้งหลังซึ่งอยู่ในอาการตกใจเล่าทั้งน้ำตาว่า
ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นสองครั้งจากบ้านต้นเพลิง
ซึ่งขณะเกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้านก่อนที่จะลุกลามมาบ้านของตนเอง
จึงตะเกียกตะกายหนีเอาชีวิตรอดโดยไม่ได้ทรัพย์สินใดติดตัวออกมา
เจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้น
ซึ่งคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
แต่ยังต้องสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง